กะจะไปเซอร์ไพรส์เมียนะคะ
เพราะบอกว่าคือไม่ได้ทำงานในพื้นที่เดียวกัน

บอกว่าเดี๋ยวปีใหม่จะกลับบ้านสักสองสามวัน

ก็เลยกลับมาที่บ้านเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา

เมียตัวเองนอนอยู่กับผู้ชายคนอื่น

และหลังจากนั้นโอ้โหเห็นภาพบาดตาแบบนั้น

เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าที่ผ่านมานี่เอง

ตำรวจสภหาดใหญ่ได้รับแจ้งมีคนถูกแทง

ที่เกิดเหตุพบผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสองราย
รายแรกเป็นผู้หญิงทราบชื่อนะคะ

ได้รับบาดเจ็บถูกของมีคมเป็นแผลชะกันเลยที่ต้นแขนทั้งสองข้าง
แล้วก็มีบาดแผลใต้คางยาวประมาณสิบเซนติเมตรนางสาวนัทเนี่ยสาหัส
ส่วนรายที่สองสาหัสเหมือนกันเป็นผู้ชายค่ะ
ทราบชื่อในวรพงศ์ได้รับบาดเจ็บถูกของมีคมแทงที่หน้าท้องด้านซ้าย
ราวนมด้านซ้ายใกล้กับหัวใจต้นแขนด้านซ้ายและแขนขวาล่าง
ได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้น
และนำตัวทั้งสองคนนะคะทั้งนายวรพงศ์และนางสาวนัท
ส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่ สองผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ไม่ได้เป็นแฟนกันนะคะย้ำแบบนี้นะคะ
ที่ต้องบอกแบบนี้เพราะสอบสวนเบื้องต้น
ทราบว่าผู้ก่อเหตุเป็นสามีของฝ่ายหญิง
โดยก่อนเกิดเหตุบอกกับพันรยาว่าเดี๋ยวจะกลับบ้านนะ
เดี๋ยวจะไปหาในช่วงปีใหม่ สองถึงสาม วัน
แต่ไม่ได้บอกว่าจะไปวันไหนคุยกันแค่นี้
และไม่ได้ทำงานอยู่ใกล้กันนะคะอยู่คนละอำเภอกัน
แต่เมื่อเช้าที่ผ่านมาค่ะอยากกลับบ้าน
ก็เลยกลับมาเลยพุ่งตรงกลับมาเลยนะคะ

เหมือนที่คุณโรสลินบอกเจอเซอร์ไพรส์กว่า
เห็นว่าพันรยานอนอยู่บนเตียงกับชายอื่น
ในห้องนอนของตัวเองเลยโมโหมากค่ะ
ใช้อาวุธมีดที่พกมาแทงทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิง

ตอนนี้ชุดสืบสวนอยู่ระหว่างตรวจสอบกล้องวงจรปิด
และตามเส้นทางที่คนร้ายขับรถเก๋งหลบหนีไป
และก็จะได้สอบสวนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพื่อเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี